ช่วงนี้ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าข่มขืนคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
แล้วก็นำร่างไปไว้ในสวนปามนะครับคุณผู้ชม
ล่าสุดจับได้แล้วเป็นแรงงานชาวมอนสัญชาติพม่า
สารภาพว่าทำไปเพราะว่าเมาสุรานะครับ
ส่วนบรรยากาศงานศพนั้นก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
มีญาติญาติไปร่วมงานแล้วก็ไปช่วยงานนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากมีแรงงานคนนี้แหละนะครับ
เป็นแรงงานชาวพม่าไปข่มขืนนางสมวันทิมาอายุเจ็ดสิบสองปี

สภาพร่างก็เปลือยทิ้งไว้ในสวนปามหลังบ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายคนก็ตกออกตกใจ
เพราะว่าสามีมาถึงแล้วก็หาภรรยาไม่เจอ
แล้วให้สุนัขเนี่ยพาดมกลิ่นไปจนเจิมร่าง
นะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในงานศพนะฮะงานศพของนางสมวันที่วัดสว่างมณัฐ
ก็มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านไปให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
นางขวัญฮาไทยสุขสรรค์อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นลูกสาวของผู้ตาย
บอกว่าแม่มีลูกทั้งหมดสี่คนมีครอบครัวไปแล้วสามคน
ปัจจุบันเนี่ยแม่เช่าบ้านอยู่กับพ่อและน้องชายที่บ้านก็ฐานะยากจน
พ่อมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างลูกก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
แต่ละคนทำงานแบบหาเช้ากินข้ามกันทุกคน ค่าใช้จ่ายงานศพเนี่ยมีชาวบ้านช่วยนะ
เรื่องของค่าอาหารบ้างค่าอะไรบ้างนอกจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยในเบื้องต้นด้วย
ด้านสามีของผู้ตายบอกว่าภรรยาเป็นคนดีไม่คิดร้ายกับใคร
แล้วกับตัวผู้ก่อเหตุเองก็ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อน
ไม่น่าจะมาทำกันหนักถึงขนาดถึงขั้นกับเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ตามลูกผม แม่ ผมพยายาม มันทำแสบกันผมจะช่วยมันแหละ ผมจะช่วยมีปลามีอะไรให้กิน
ลูกชายมามันก็มาทำเมียผมทั้งที่ผม ไม่มีเรื่องโกรธแค้นไม่เคยทะเลาะไม่เคยอะไรกันแล้วก็ไม่เคยว่าใส่ร้ายป้ายสีใครเมียผมคนดีมาก พูดกับคนก็ไม่อยากกับลูกกับเต้ากับหมาเลยยังไม่เคย ไม่มีเลยเมียผม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกสัญญาพาตินทุนะฮะ
เป็นผู้กำกับการสพปากน้ำหลังสวนบอกว่าผู้ต้องหาสองคนนะครับ
เป็นพี่น้องกันคือในซูหรือว่าตะวันอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็นายมินโทนอายุยี่สิบปีเป็นชาวมอนสัญชาติพม่า
จากการสอบสวนนายตะวันก็รับสารภาพว่าเป็นคนข่มขืนฆ่านางสมวันจริง
สาเหตุเพราะว่าเมาสุรานะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนข้อหาข่มขืนต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์และก็นิติเวศก่อน
จึงจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ขณะที่นายมินทนน้องชายไม่เกี่ยวข้องกับ
ก็มีสารเสพติดนะฮะจึงแจ้งข้อหาตามพรบยาเสพติดให้โทษ
อีกหนึ่งข้อหาสำหรับน้องชายนะครับ